เรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้นะครับ
ไปร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าแหลมศรีเกตนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
เตรียมที่จะเข้าพิธีแต่งงานแล้วล่ะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของเขาคนนี้กันหน่อยนะครับ

ครั้งที่สามสมัยสองด้วยการเอาชนะคะแนน
อิรานดีอัสรองแชมป์โลก

เจ้าตัวก็ประกาศข่าวดีเรื่องวิวากับน้องจ๊ะจ๋านะครับ
ก็คือพรพิมลสารแก้วแฟนสาวนะครับ

ตามข่าวก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ
ที่จังหวัดชุมพรบ้านเกิดของฝ่ายหญิงครับ
ก็มีสินสอดเป็นทองคำนะครับ
หนักประมาณยี่สิบบาทและเงินสดสองล้านบาทครับ

นัญชยาสุวรรณสิทธิ์นะครับ

ก็ได้โพสต์ภาพของเจ้าแหลมและแฟนสาว

ในการลองชุดวิวาก่อนพิธีสำคัญ
ซึ่งก็ถ่ายเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ

จะแต่งงานวันที่สิบเอ็ด

อดก็ประมาณสักทอง

แต่งก็ประมาณสองล้านครับผม

ครับสำหรับเจ้าแหลมครับจากไฟล์นี้นะครับในกระแสโซเชียลก็เกิดคำถามอยู่เหมือนกันนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าแหลมศรีสะเกดเนี่ยชกอืดไปหรือเปล่าแล้วทำไมถึงลื่นบ่อย
วันนี้นะครับก็สาเหตุที่เจ้าแหลมดูอืดไปเพราะว่าก่อนชกเนี่ย
เจ้าตัวนั้นเป็นไข้นะครับไม่สบายต้องหยุดซ้อมหนึ่งสัปดาห์
ก่อนที่จะกลับมาซ้อมแล้วก็ทำน้ำหนักนะครับ
แต่ก็ที่ไม่เปิดเผยกับสื่อมวลชนก็กลัวว่าจะหาว่าแก้ตัว
ส่วนเรื่องของรองเท้าที่ใส่ขึ้นชกถ้าสังเกตดีนะ
จะเป็นคนละคู่กับที่ใส่ตอนชกกับโรมันสองไฟล์และเอสตราด้าหนึ่งไฟล์นั่นเอง
คู่เมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นคู่ใหม่ที่เขาลองใส่ดูแล้วก็ขึ้นไปชกกันนะครับ
แล้วก็เป็นการใช้สปอนเซอร์รายใหม่ด้วยในการใส่รองเท้าคู่นี้ขึ้นไปชกป้องกันแชมป์ครับ
ส่วนคำถามที่ว่าไฟล์ต่อไปควรเจอกับใครดี
ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เนี่ยก็มีตัวต่อกรเยอะ
เรียกได้ว่าคนจองกระถิ่นเพียบเลยนะครับอยากจะชกกับศรีสะเกดครับ
ก็มีคาซิโตอิโอกะนะครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีในซุปเปอร์ฟลายสามนะครับ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเอสตราด้าคู่ปรับเก่าที่รอล้างตากับทางด้านเจ้าแหลมอยู่
รวมไปถึงคนนี้โรมันกอนซาเลสนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเหมือนกัน
เพราะเริ่มที่จะเคลื่อนไหวมีข่าวออกมาบ้างนะครับ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นโจวินอันคายาสนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มาชมติดขอบเวทีซะด้วยนะครับ
ส่วนศึกซุปเปอร์ฟลายสี่ต้นปีหน้าครับ
ที่สหรัฐอเมริกานะครับทอมลอฟเลอร์ผู้จัดเนี่ยก็อยากจะได้เจ้าแหลมมาขึ้นชกนะครับ
แต่ว่าทางเสียหุยสุรชาติพิสิทธิวุฒินันเนี่ย
ก็เกิดว่าอาจจะต้องมีอีกสักไฟล์หนึ่งในไทยในช่วงเดือนธันวาคม
แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา
ต้องตามข่าวอย่างใกล้ชิดครับเพราะว่าดูแล้วคาบเกี่ยวกันหมดนะครับ
นับตั้งแต่ในช่วงของการแต่งงานเดือนพฤศจิกายน
ชกในไทยธันวาคมแล้วก็ซุปเปอร์ไฟล์สี่ที่สหรัฐอเมริกา
ประมาณกุมภาพันธ์หรือไม่ก็มีนาคมปีหน้านะครับ